ให้มันผ่องใสกันหน่อยในช่วงนี้ก็ใกล้วันพระกันแล้วนะคะเจ้าอาวาสวัด
พระนอนปูคาจังหวัดเชียงใหม่คือท่านเนี่ยสร้างจุดสนใจให้กับใครที่
จะเข้าวัดด้วยการทำจำลองหุ่นซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยค่ะแบกของ
ใช่แล้วก็ยังมีรูปปั้นปู่ย่ายักษ์แต่ไม่ได้ถือกระบองนะคะ
ถืออะไรถืออะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นกุศโลบายแหละให้ประชาชนเยาวชนเนี่ย
หันมาเข้าวัดทำบุญกันเยอะแล้วก็ศึกษาพระธรรมกันนั่นเองนะคะ
โอ้โหนี่ซุปเปอร์ฮีโร่จากสองฝากฝั่งนะครับ
ไปเดอร์แมนกับอุลตราแมน
ต้าแมนนี่น่าจะมาจากฝั่งญี่ปุ่นใช่ไหม ค่ะใช่
เออเป็นการรวมกันมาอยู่ในเมืองไทยของเราได้
นี่คือหุ่นจำลองซุปเปอร์ฮีโร่นะคะอุลตร้าแมนแล้วก็สไปเดอร์แมนขนาดเท่ากับคนจริงเลยนะ
แบกคล้องอยู่แบบนี้นะคะก็กลายเป็นจุดสนใจอย่างมากเลย
สำหรับผู้ที่เข้ามาภายในวัดพระปูพระนอนปูคาหรือว่าวัดพระป้าน
ตำบลต้นเป่าอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
โดยที่แขนของอุลเตอร์แมนเนี่ยนะจะคล้องย่ามคุณเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็ใส่ที่ตีคล้องลงไปเพื่อให้ประชาชนหยิบที่ตีไปตีคล้องได้
เพื่อความเป็นสิริมงคลเนี่ยย่ามสีส้มนี่แหละค่ะ
อุลตราแมนก็เป็นเด็กวัดอะเนาะก็เพื่อความเป็นสิริมงคล
สำหรับใครที่อยากจะตีคล้องก็ไม่ต้องแบบเดินหาว่าเออมันอยู่ไหน
ตีคล้องนะอย่าไปตีอุลต้าแมนกับสไปเดอร์แมน
ไปตีนะจ๊ะแตกนะคะคุณค่ะ

แจกความรักด้วย
ไม่ได้พ่นยงพ่นใยแต่ให้ความรักครับสไปเดอร์แมนตัวนี้
ใช่เป็นคนที่มีเยื่อใยตลอดเวลาเลยนะคะน่ารักจริงนะ
ประชาชนก็ที่แวะมาที่วัดแห่งนี้นะคะก็จะมาถ่ายรูปกันตลอดทั้งวันเลย
จากนี้ค่ะบริเวณทางเข้าพระวิหารก็ยังมีรูปปั้นนี่

ปกติเนี่ยยักษ์ที่เฝ้าประตูโบสถ์แบบนี้ ถือใช่ถือกระบอง ถือตะบอง
แล้วก็จะทำหน้าขึงขังหน่อยนะคะแต่ว่าปู่ย่ายักษ์เนี่ย
รูปปั้นอันนี้เห็นไหมในมือถืออะไรคุณกระบองโทรศัพท์มือถือ
นี่ค่ะคุณปู่ยักษ์ถือโทรศัพท์มือถือส่วนคุณย่ายักษ์เนี่ย
ถือแท็บเล็ตค่ะคุณไม่รู้ว่าเล่นเฟซบุ๊คอยู่หรือเปล่า ถือแท็บเล็ตเหรอ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะเห็นไหมนี่คุณย่ายักษ์สวยนะคะ
ไม่ได้หน้าตาดุร้าย นี่กำลังปุ๊บสไลด์กำลังสไลด์หน้าจอเลย
เลยนะคะนี่แหละค่ะท่านเจ้าอาวาสเขาก็ชี้แจงว่า
ต้องการจะดึงให้ประชาชนหันมาเข้าวัดมากขึ้น ก็เลยพัฒนาวิธีการต่างๆให้เข้ากับยุคสมัยครับ
ซึ่งที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าทุกคนชอบมากแล้วก็มีผู้คนเข้ามาที่วัดกันมากขึ้น
ทั้งยังทำบุญแล้วก็สนใจธรรมะเพื่อชีวิตกันมากขึ้นด้วยนะคะ

นอกจากนี้นะคะทางวัดค่ะยังได้มีการตกแต่งอุทยานครูเจ้าศรีวิชัย
อย่างสวยงามเลยนะคะพร้อมทั้งทำทางเดิน
เพื่อที่จะให้ประชาชนเข้าไปกราบไหว้พระเจ้าทันใจ
องค์ใหญ่ที่สุดหน้าตักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านิ้วค่ะ
โดยมีประชาชนก็พากันไปขอพรแล้วก็แก้บนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ
พระเจ้าทันใจเนี่ยหลายคนเขามีความเชื่อว่าขออะไรก็จะได้ทันใจเดี๋ยวนั้นเลย
ก็จะมีคนไปบนบานสารกล่าวแล้วก็ไปแก้บนกันเยอะอย่างที่บอกไปนั่นเองนะคะ